จากการตรวจสอบในระยะนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า
หลายพื้นที่นั้นต้องเตรียมรับมือเรื่องของการแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ

นี่คือปัจจัยตัวสำคัญเลยทีเดียวที่เข้ามาเยือนเมืองไทยของเรา

คาดการณ์ว่าจะมาเยือนแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์
ก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับ
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่ามวลอากาศเย็นตอนนี้ค่อยแผ่ลงมาครับ
คาดการณ์ว่าจะแรงสุดในช่วงหลังกลางสัปดาห์
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟิกนี้กัน
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือมวลอากาศเย็นที่ค่อยๆแผ่ลงมาจากบริเวณทางตอนบนนะครับ
ส่วนตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในเมืองไทยของเรานะครับจะสังเกตว่าเป็น หนึ่งพันยี่สิบ กับ หนึ่งพัน
นี่คือตัวเลขที่แสดงค่าของบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาเยือนเมืองของเรานะครับ

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แต่ถ้าหากเราสังเกตดูดีเนี่ยนะครับ
พื้นที่สีฟ้าที่มีการแผลลงมาเนี่ยนะครับ
จะค่อยแผลลงมาบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่แรกที่จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นนั้น
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั่นเองนะครับ

อากาศนั้นจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต

การว่าอากาศนั้นจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
ทั้งในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

เพราะว่าในบริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสที่จะเจอกับฝนฟ้าขนองครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้น
แน่นอนครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า
จากอุณหภูมิจะเย็นลงแล้วหลายจุดยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ

ขณะนี้เองมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนนะครับ

นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เป็นคลื่นกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่ลักษณะเหมือนคลื่น
อย่างที่เห็นในภาพณขณะนี้นะครับ
สังเกตว่าท้องของคลื่นนั้นมีการแผลลงมาแตะ
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ความสำคัญของคลื่นกระแสลมดังกล่าวนี้เอง
สามารถที่จะเหนียวนำเอาความชื้นจากบนพื้นผิว
ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าความสูงประมาณห้ากิโลเมตรครับ
สามารถที่จะเกาะตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้

เน้นฝั่งตะวันตกแล้วก็บริเวณทางตอนบน
อาจจะมีฝนตกได้ในระยะนี้นะครับ
ในขณะเดียวกันบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
แน่นอนถ้าหากเมื่อใดก็ตามบริเวณทางตอนบนนั้น
อากาศเริ่มหนาวเย็นภาคใต้ต้องเตรียมรับมือฝนนะครับ
เพราะว่ากระแสลมที่เป็นกระแสลมมรสุมฤดูหนาว
อย่างเช่นกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับ

แรงแบบนี้ก็สามารถที่จะหอบเอาความชื้น

เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ฝนตกแบบนี้ต้องระวังเรื่องของคลื่นด้วยนะครับ
ใครที่จะเดินเรือบางพื้นที่ที่มีฝนฟ้ากระนองคลื่น

ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ

ประกอบกับมูลอากาศเย็นที่จะค่อยแผลลงมา
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะทำให้อุณหภูมิ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครับ

สังเกตว่าต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียต
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางอากาศยังคงร้อนอบอ้าวอยู่บ้างนะครับ
คำนวณต่อไปจนถึงช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
คาดการณ์ว่าบ่ายวันนี้เนี่ยนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสในบริเวณตอนกลางนะครับส่วนวันพรุ่งนี้อุณหภูมิเย็นลงครับโดยพบว่าพื้นที่
ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบน มีลุ้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสคำนวณต่อไปวันพุธครับพบว่าอุณหภูมินั้นมีลุ้นแตะที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
อย่างที่บอกนะครับนี่คือการคาดการณ์จากปัจจัยณขณะนี้
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าแต่ละภาคนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
เรามาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในระยะนี้เนี่ยนะครับ
ต้องระวังกันหน่อยครับเพราะว่าบางจุดบางพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอยู่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาค
ส่วนอุณหภูมิตามยอดดอยเนี่ยนะครับพบว่าต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
ภาคอีสานครับมีอากาศเย็นอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีอากาศ เย็นลงมากที่สุดนะครับ

ที่สำคัญต้องระวังเรื่องของลมแรงนะครับ
ยอดภูอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันครับ
ภาคกลางมีอากาศเย็นนะครับ กับมีลมแรง

มีอากาศเย็นเช่นเดียวกันนะครับในช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำ

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง
เฉลี่ยแล้วร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานี
ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
ประกอบกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูล

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบวันนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ
รวมไปถึงอาจจะมีหมอกเกิดขึ้นในบางพื้นที่
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต

เพราะว่าท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งดังนั้น
ใครที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังกันหน่อย
เรื่องของแสงแดดอาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้นะครับ

มีพายุหนึ่งลูกที่เกาะตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
พายุลูกนี้จะส่งผลต่อเมืองไทยของเราหรือไม่

สำหรับตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันกับรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ